แต่ที่ยังมาอยู่แต่ดีขึ้นนะคุณ
นั่นก็คือเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กนั่นเองนะครับ

กรุงเฮคุณภาพอากาศทุกพื้นที่

ดัชนีคุณภาพอากาศดีมากขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจ

คือเห็นบอกว่าวันที่เจ็ดกุมภาคือวันพรุ่งนี้
และอีกระลอกหนึ่งก็คือ สิบสามถึงสิบห้า ช่วงวาเลนไทน์เลย
อากาศจะปิดนะครับอาจจะทำให้ฝุ่น
ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
จริง ๆ มันก็มีแหละ เรายังผลิตฝุ่นขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่มันหายไปในช่วงที่ลมพัดมันไปบ้าง หรือ มีฝนตกลงมาบ้างนะครับ ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ อาจารย์สุภาพบอกอยู่แล้วว่ายังคงต้องเกาะติดประเด็นนี้ เพื่อกระตุ้นเรื่อง ใช่ค่ะค่ะ
ของการแก้ปัญหานะครับรวมถึงการควบคุมสั่งให้หยุดโรงงาน
ที่การประกอบการอาจจะได้รับผลกระทบด้วย
อกจากนี้ยังมีเรื่องของการเพิ่มบทลงโทษ
โฆษณาเกินจริงผลิตภัณฑ์อาหารต่างด้วยนะครับ

สวัสดีครับทั้งสองเรื่องที่ว่านี้
เป็นเรื่องดีที่ผ่านมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวาน

เรื่องสินค้าหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริม
ยาลดความอ้วนอะไรพวกนี้

ความสวยความงามกับเรื่องสุขภาพ
สองเรื่องนี้ ถ้าใครมาชวนไปซื้ออะไรกินอะไร
แล้วทำให้สวยได้ทำให้ผอมได้

ทั้งอาหารเสริมทั้งเครื่องสำอางเป็นข่าวใหญ่โต

มีคนถามว่าเออแล้วไปถึงไหน

เป็นไฟไหม้ฟางแล้วก็เงียบไปเฉยแล้วก็กลับมาใหม่
เมื่อวานที่เป็นข่าวดีก็เพราะมีหัวข่าวนี้ว่า
คอรมอตั้งกฎเหล็ก เรื่องพรบอาหาร
ไม่มีเตือนทำผิดจับปรับติดคุก
มติคอรมอออกมาเรื่องพรบอาหารฉบับใหม่คือพรบอาหารของเดิมเนี่ย
ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วมันก็ไม่ทันกับสถานการณ์บทลงโทษบทปรับ
ไม่ไม่ทำให้คนกลัว แต่ว่าพรบอาหารที่ออกมาใหม่เมื่อวานนี้ผ่านครม.นะครับ
ยังไม่ออกมาบังคับใช้เอาเป็นว่าคอรมอเห็นชอบเห็นชอบแล้วส่งสนช.
มันจะมีบทลงโทษ เกี่ยวกับเรื่องเช่น การโฆษณาหลอกลวงเนี่ย ของเดิมเนี่ย
จำคุกสามปีปรับสามหมื่น ของใหม่จำคุกสามปีเหมือนเดิมแต่ปรับสามแสน นี่เห็นไหมฮะ
เพิ่มขึ้นมาสิบเท่าตัวเลย พวกอาหารเสริม ที่เป็นโทษกับร่างกายเนี่ย
ไม่ต้องพิสูจน์กันนานหรอกครับ ถ้าเห็นชัดๆเนี่ย
เอาเลยมีโทษปรับทันทีเขายกตัวอย่างอะไรรู้ไหมฮะ
กาแฟผสมสารลดความอ้วนโอ้โหที่ว่าขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีกันมหาศาล
ขายดิบขายดีเอ้าพรบอาหารฉบับใหม่บอกผิด เอาสารอาหารลดความอ้วนไปใส่ในกาแฟผิด
แล้วความผิดอย่างนี้เนี่ยของเดิมกว่าจะพิสูจน์ได้นาน
ของใหม่นี่ ไปเห็นโฆษณาอย่างนี้นะ กินกาแฟนี้แล้วลดความอ้วนผิดเลย
ผิดเลย ไม่ต้องไปแจ้งเตือน สามารถดำเนินการทั้งจำทั้งปรับได้
แพงด้วยนะครับโทษแพงด้วยครับ
นี่จะเห็นว่า เรื่องเฉพาะพรบอาหารอย่างเดียวนะ
นี่ยังไม่นึกพรบเรื่องเครื่องสำอางนะ
เครื่องสำอางก็กำลังจะติวให้เข้มขึ้น ไอ้ประเภทที่โฆษณาหลอกลวงกันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเจอหมด
จากนี้ไปเนี่ยเจอหนักเลยครับ ถามว่ากฎหมายนี้เป็นยังไงผ่านคอรมอแล้ว
ขั้นตอนจากนี้เมื่อผ่านคอรมอก็บรรจุ ส่งไปที่สภานิติบัญญัติ
สภานิติบัญญัติก็รับหลักการ แล้วก็จะทำออกมาเป็นกฎหมาย
แต่ปัญหาก็คือว่าเออนี่มันใกล้ๆปลายปลายของรัฐบาลนี้แล้วของสภานี้แล้ว
อีกหน่อยสภาผู้แทนราษฎรก็คงจะมาแต่ว่าเรื่องดีๆเหล่านี้ต้องตามต่อครับ
ต้องออกมาเป็นกฎหมายแก้ไขให้โทษแพงขึ้น
ตอนนี้เขาเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวเท่านั้นว่า เมื่อกฎหมายเข้มแข็งแล้วเนี่ย
การบังคับใช้กฎหมายเป็นยังไง จะเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่อง
เหมือนต่างประเทศเขาไหม ที่เป็นห่วงอีกอย่างก็คือว่า
เจ้าหน้าที่ข้าราชการที่มาบังคับใช้กฎหมายมาทำงานเนี่ยน้อยมาก
คราวที่แล้วที่มีเรื่องขึ้นมา อ้าวอ่านข่าวไปอ่านข่าวมาก็บอกว่า
ในออยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตรวจไปตรวจเรื่องอาหารเสริมเรื่อง
เรื่องยาปลอมเรื่องอะไรพวกนี้มีอยู่เจ็ดแปดคน มีอยู่เจ็ดแปดคนฮะ
เราไปเพิ่มค่าราชการก็ไม่ได้เพราะว่างบประมาณประเทศเรามีน้อย
เราอยู่ในภาวะเรียกว่าคุมกำเนิดค่าราชการ
แต่ว่าเขาต้องไปทำงานตั้งเยอะแยะ
แล้วจะทำยังไงอันนี้ก็น่าห่วง
แต่ว่าเอาเถอะ ถึงข้าราชการจะมีน้อย
แต่ขอให้ทำงานต่อเนื่องอย่างจริงจัง
แล้วโทษแรงขนาดนี้จำคุกกันอย่างนี้เนี่ยนะ
จำคุกตั้งสองปีสามปีปรับกันเป็น หลายแสนอย่างนี้
ให้มันรู้กันไปครับ ว่ายังจะมีการหลอกลวงประชาชนอยู่ไหมโดยเฉพาะอาหารเสริมทั้งหลาย
ถัดมาวันนี้ที่เป็นเรื่องต่อเนื่อง และจะต้องนำมาขีดเส้นใต้ต่อเนื่องเพื่อให้เห็นว่าเรื่องนี้หยุดไม่ได้
ออกมาเยอะเลยครับมาตรการที่ออกมาเนี่ยเพราะว่ามีรายงานในคอรมอว่า เด็กผู้สูงอายุผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้
ตอนนี้เดือดร้อนกันเยอะถึงแม้ว่าวันสองวันนี้กำลังจะดีขึ้นก็บอกดีขึ้นหน่อย
แต่พรุ่งนี้วันนี้หก เจ็ด แปดเนี่ยจะกลับมาใหม่
ฉะนั้นมติคอรมอเมื่อวานเนี่ยหลายเรื่องที่น่าจะเป็นรูปธรรมมากที่สุดก็คือนี่
สั่งหยุดหกร้อยโรงงานให้ปรับปรุงคือโรงงานเนี่ย มีประมาณแสนกว่าโรงงานนะ แล้วพบว่ามีความเสี่ยงอยู่ประมาณ
พันเจ็ดร้อย โรงงาน แล้วที่สั่งให้หยุดปรับปรุงทันทีเนี่ย
โรงงาน เพราะว่าหกร้อยโรงงานเนี่ยตัวการสำคัญเลย ที่ปล่อย
มลพิษออกมาฉะนั้น สั่งแล้ว สั่งแล้วหกร้อยโรงงานเนี่ยเป็นส่วน
โรงงานที่มีหม้อต้ม โรงงานที่มีหม้อต้มก็จะมีควัน
มีมีฝุ่นมากหน่อย สอง คอรมอขอความร่วมมือทุกภาคส่วนให้
ช่วยเหลือกัน แจกจ่ายหน้ากากป้องกัน เหมือนกับที่แจกจ่ายอยู่
ในเวลานี้ นี่คอลโมเขาเขามีมติมานะ ถัดมาคอลโมสั่ง
สิบหน่วยงานร่วมกันแก้ฝุ่นโอ้ยเยอะเลยหน่วยงานที่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยกระทรวงทรัพย์กระทรวงเกษตรกระทรวงคมนาคมกระทรวงดิจิตอลกระทรวงพลังงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกันสร้างมาตรการสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือน
ขึ้นนี่ผ่านมติคอลโลมอนะถัดมาก็มีข่าวจากกอทม
ใหญ่นี่อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยด่าหน้ากันฉีดน้ำอย่างนี้
เลยเพราะว่าไอ้ฝุ่นข้างล่างเนี่ย ถ้าปล่อยไว้ มันก็
กลายเป็นฝุ่นเล็กขึ้นไปขึ้นไปข้างบนฉะนั้นแก้ที่ต้น
เรื่องเจ้าหน้าที่หน่อยคนต้องใช้เยอะหน่อยแล้วต้องไปทำ
ดึกดึกดื่นดื่นอย่างที่ว่า อย่ามาทำกลางวันทำกลางวันเนี่ย
รถลาติด มาตรการที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่เกี่ยวข้องก็คือ
มาตรการเรื่องดำเนินการเรื่อง กวดขันจับกลุ่มลดควันดำ
อันนี้ ยังมองไม่เห็นว่าทำกันอยู่ตรงไหนยังไง
แต่ที่ชาวบ้านเห็นเห็นเนี่ย ก็คือยังเห็นรถควันดำวิ่งผ่านไปผ่านมา
ขับไปบนท้องถนนโอ้โหยังพ่นควันดำปิดปีออกมา
เข้มข้นเลย แล้วก็ไม่เห็นว่าตำรวจจะทำยังไง
ฉะนั้นแทนที่จะตั้งด่านเนี่ยตำรวจช่วยกันหน่อยได้ไหม
เห็นผ่านหน้าตรงไหนเนี่ยเอาทันทีเลย
ไม่ต้องรอตั้งด่านตั้งด่านรถติด แต่ว่าต้องทำอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ผ่านมาขับรถผ่านมาสองสามคันโอ้โหแต่ละคัน
อาการหนัก อาการหนัก
แล้วปล่อยรถควันดำออกมาเนี่ย
ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน
เรื่องสั่งปิดโรงงานโรงงานหกร้อยโรงงานเพื่อปรับปรุง ถ้าไม่ดีขึ้น อย่าเปิด
อันนี้ก็จัดการไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ย ก็คาดหวังว่าจะเป็นมาตรการต่อเนื่อง
ส่วนบรรดา บรรดาตึกสูงหลังจากที่เห็นใบหยกเขาทำนำร่อง
มีตึกสูงหลายแห่งโทรมาบอกผมว่าเขายินดีที่จะให้ความร่วมมือ
แต่ว่าทางการต้องไปช่วยเขาหน่อยนะ เรื่องไอ้เครื่องพ่นอะ แม้ถ้าให้ดีเนี่ย
ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เขาหน่อย จ่ายค่าน้ำช่วยเหลือเขาหน่อย
เพราะว่าเขาต้องพ่นอยู่อย่างนั้นเนี่ย วินาทีนึงเนี่ย กินน้ำตั้งไม่รู้
โอ้โหเป็นร้อยลิตรอะ แล้วคิดดูสิ ว่าถ้าต้องฉีดพ่นอยู่เป็นชั่วโมงเนี่ย
เขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นายกบอกว่าอย่าทำเป็น อย่าทำเป็น
เรื่องตลกนะไม่ตลกนะได้ผลนะอันนี้ก็มาลุมมาตุ้มกันใหญ่
ฉะนั้นมีหน้าที่ติดตามกลัวว่า เรื่องเงียบเดี๋ยวก็เดี๋ยว
ก็ลานก็หย่อนฉะนั้นต้องคอยกระทุ้งไว้อย่างนี้
ให้เห็นว่านี่เป็นวาระสำคัญ เป็นวาระสำคัญเป็นเรื่องของสุขภาพ
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้มันจะต้องดีขึ้นคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
ติดตามกันต่อเนื่องอาจารย์กระทุ้งทุกวันนะ
ต้องช่วยกันนะฮะต้องช่วยกันคือบ้านเราเนี่ย
พอสื่อเงียบหนังสือพิมพ์ไม่พาดหัว
ทีวีไม่เสนอข่าว ร้านหย่อนฮะ
ครับอาจารย์แต่คนในโลกโซเชียลยังกระทุ้งอยู่นะ
เมื่อวานมีการเผยแพร่ช่วยกันรถของทหาร

ออกมาเขาบอกของหน่วยไหนหน่วยทหารไหนเนี่ย

ช่วยกันครับ ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
คุณผู้ชมที่ไปเจอรถควันดำนะครับ
ไปพบไปเห็นก็สามารถที่จะแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้หมดทุกส่วน
ใช่ค่ะก็จะถ่ายเป็นคลิปก็ได้
แล้วก็ส่งไปในเพจบกศูนย์
เป็นภาษาไทยได้เลยคุณผู้ชมพิมพ์ไปเลยบกศูนย์
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้รับแจ้งในเรื่องนี้ด้วยนะคะ